เครียดกันหน่อยดีกว่าจะพาทั้งสองท่านและคุณผู้ชมไปเที่ยว
ไปนั่งรถไฟกัน แต่ว่ายังไม่ใช่นั่งตอนนี้นะครับ
แต่ไปดูว่าถ้าเกิดจากนี้ไปจะไปเที่ยวจะไปเชียงใหม่
จะไปอุบลจะไปหนองคายจะไปสงขลา
จะไปรถไฟโฉมใหม่ ความเร็ว เร็วขึ้น อื ม
สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ภาพรถไฟที่เคยจำได้

เย็นค่ะนั่งกันเย็นนานเลยกว่าจะถึงนะคะ

ชอบมองสองข้างทางไปด้วยธรรมชาติ บรรยากาศดี
แต่จากนี้ไปอีกไม่นานเกินรอจะเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ
ถ้าอยากจะสัมผัสกับรูปแบบเก่าต้องไปตั้งแต่ตอนนี้

ทีมไทยรัฐทีวีใช้เทคโนโลยีกราฟิก
จำลองเสมือนจริงว่าถ้าเกิดรถไฟแบบใหม่มาถึงเนี่ย

ภายนอกเป็นยังไงภายในเป็นยังไง

คุณผู้ชมครับ รถไฟที่กำลังจะเข้าจอดเทียบชานชาลาแห่งนี้นะครับ
นี่คือขบวนรถโดยสารรุ่นใหม่
ที่การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟทนั้น
เตรียมนำมาให้บริการในเชิงพาณิชย์
เป็นรูปแบบของรถด่วนพิเศษครับ

มีความทันสมัยมากขึ้นเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม

อย่างที่เห็นนะครับจะยังคงสีแดง

จะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูภายในกัน

จะมีการส่งมอบช่วงแรกเนี่ยจำนวน สิบสาม คันด้วยกันจากทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบห้า คัน
และคาดว่าจะส่งมอบครบถ้วนทั้งหมดภายในเดือนพฤศจิกายนปีนี้ครับ
คุณผู้ชมครับ ถ้าหากว่าเรามองดูเฉพาะภายนอก
สิ่งที่เห็นการเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจน
นอกจากเรื่องของสีสันที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้นแล้ว
ก็คือเรื่องของขนาดครับ มีการปรับรูปแบบใหม่ให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
โดยมีความสูงอยู่ที่ สามเมตรเจ็ดสิบแปดเซนติเมตร
และมีความกว้างนะครับเกือบเกือบสามเมตร
ในขณะที่ความยาวจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า เมตรครับ
นอกจากนี้มีการติดตั้งจอดิจิตอลนะครับ
เพื่อแสดงขบวนรถรวมไปถึงแสดงเส้นทางอีกด้วย
ส่วนภายในนั้นรูปแบบจะเป็นอย่างไร
แตกต่างจากเดิมขนาดไหน ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูพร้อมๆกันครับ

นั่นก็คือรถไฟปรับอากาศนั่งและนอนชั้นหนึ่งครับ
ซึ่งถือว่าในแต่ละขบวนจะมีเพียงแค่คันเดียวเท่านั้น
แบ่งเป็น สิบสอง ห้อง ยี่สิบสี่ ที่นั่ง
แล้วก็จะมีห้องน้ำนะครับ เป็นห้องน้ำหญิงและห้องน้ำชาย

พิเศษไปกว่านั้นครับ จะเป็นคันเดียวของขบวนที่มีห้องอาบน้ำ
ซึ่งห้องน้ำและห้องอาบน้ำนี้จะใช้ระบบปิด
และการดีไซน์นั้นไม่แตกต่างจากบนเครื่องบินครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับทางเดินนั้นก็มีการขยายกว้างขึ้นนะครับ
คราวนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนั้นเข้าไปดูกันต่อว่าภายในห้องโดยสารนี้เป็นยังไงครับ
คุณผู้ชมครับพอเข้ามาภายในห้องโดยสารชั้นหนึ่งนะครับ
อย่างที่เห็นครับว่าจะมีสีสันสดใสสวยงามมากขึ้น
โดยมีการหุ้มเบาะที่นั่งด้วยสีชมพูแบบนี้ครับ
และเบาะนี้เองจะนั่งก็ได้จะนอนก็สบายครับ
เบาะสามารถปรับเป็นเตียงนอนได้ด้วยนะครับ
โดยในหนึ่งห้องโดยสารจะมี สอง ที่นั่ง และสามารถปรับเป็นเตียงนอนได้ สอง เตียงครับ
นอกจากนี้ภายในห้องโดยสารชั้นหนึ่งยังมีการติดตั้งจอมอนิเตอร์แบบนี้ครับ
จอมอนิเตอร์นี้จะใช้เป็นการเพิ่มอรรถรสด้านความบันเทิง
ใช้รับชมความบันเทิงระหว่างเดินทางก็ได้ หรือจะใช้สั่งอาหารก็ได้เช่นเดียวกันครับ
คราวนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูกันต่อที่ห้องโดยสารชั้น สอง กันบ้าง ว่ามีลักษณะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงครับ
คุณผู้ชมครับ คราวนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูกันที่รถไฟปรับอากาศนั่งและนอนชั้น สอง กันบ้างนะครับ
ซึ่ง หนึ่ง คันจะมี สี่สิบ ที่นั่ง สี่สิบ เตียงนอนครับ รวมไปถึงยังมีห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชาย รวม สาม ห้อง
และจะแยกอ่างล้างหน้าออกมาอีกสองอ่างครับ
คุณผู้ชมครับภายในห้องโดยสารชั้นสองนะครับจะพบว่าทางเดินเนี่ยก็ขยายกว้างมากขึ้น
ความกว้างที่เพิ่มขึ้นตรงทางเดินนี้ก็เพื่อต้องการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการ
รถเข็นผู้พิการสามารถเข็นไปมาได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น
รวมทั้งรถเข็นอาหารสามารถจะให้บริการได้สะดวกเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกันครับ
และเมื่อทางเดินกว้างขึ้น ก็ต้องยอมแลกหน่อยนะครับ
ที่นั่งอาจจะปรับเล็กลงมาเล็กน้อยครับ โดยที่นั่งนะครับ
ด้วยการหุ้มเบาะสีแดงเลือดหมูแบบนี้ครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับรถไฟปรับอากาศนั่งและนอนชั้นที่สองนะครับ
ในหนึ่งขบวนจะมีทั้งหมด สิบ คัน ในจำนวนนี้ หนึ่ง คันเนี่ยจะใช้สำหรับให้บริการผู้พิการครับ
นอกจากนี้ถ้าหากว่าย้อนกลับไปดูรถไฟปรับอากาศนั่งและนอนชั้นหนึ่ง
ในช่วงแรกที่ผมแนะนำให้คุณผู้ชมนั้นได้เห็นแล้วว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร
จะพบว่าในหนึ่งขบวน
รถไฟปรับอากาศนั่งและนอนชั้นหนึ่งจะอยู่ที่คันสุดท้ายครับ

ซึ่งก็จะมีรูปโฉมใหม่ สีสันสดใสครับ

ใช้สำหรับเก็บเครื่องปั่นไฟจำนวนสองเครื่อง
จากเดิมนั้นเคยติดตั้งเอาไว้อยู่ที่ด้านใต้ครับ
ทำให้เกิดเสียงดัง รวมไปถึงส่งผลกระทบต่อมลภาวะ
ดังนั้นรวมแล้ว หนึ่ง ขบวนจะมีทั้งหมด สิบสาม คันครับ
มาดูกันต่อครับ เรื่องของเส้นทางการให้บริการ

เส้นทางแรกก็คือกรุงเทพเชียงใหม่
ถัดมาครับ กรุงเทพอุบลราชธานี
นอกจากนั้นนะครับยังมีเส้นทางกรุงเทพหนองคาย
และอีกหนึ่งเส้นทางครับนั่นก็คือลงไปที่ภาคใต้
กรุงเทพหาดใหญ่ครับ
ในแต่ละวันจะมีรถวิ่งให้บริการเนี่ยนะครับ
ทั้งหมดวันละ สอง ขบวนไปกลับ
รวมทั้งสิ้น แปด ขบวนครับ
มาดูกันต่อที่เรื่องของความเร็วกันบ้าง
รถไฟรูปแบบใหม่นี้สามารถทำความเร็วได้สูงสุด
ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
และหากว่าในอนาคต รถไฟทางคู่สร้างแล้วเสร็จ
คุณผู้ชมสามารถจะเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางได้เร็วขึ้น
เฉลี่ยแล้ว สาม ชั่วโมงครับ
คุณผู้ชมครับมีการคาดการณ์ว่ารถไฟรูปโฉมใหม่นี้
จะมีผู้ใช้บริการปีละประมาณ หนึ่ง ล้านคน
และจะสร้างรายได้เฉลี่ยปีละประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาทครับ